ช่วงนี้มาดูเรื่องของการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสกันบ้างนะคะ
เป็นการพลิกวิกฤตของชาวบ้านในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ทำนาไม่ได้ผลนะคะหันมาเลี้ยงปลาหมอในบ่อดินแทน
สำหรับกำไรเหนาะๆนะคะสามแสนบาทนะคะ คุณสมประสงค์สายสมยาค่ะ
อายุหกสิบเก้าปีเป็นเกษตรกรบ้านโพมูลหมู่ที่สองตำบลคำน้ำแซ่บ
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
นี่นะคะจับปลาหมอขายให้กับลูกค้าแล้วก็ทยอยไปรอรับซื้อส่ง
ขออภัยนะคะไปรับซื้อถึงในที่ราคาส่งนะคะ
นายสมประสงค์บอกว่าปกติทำไร่นาทำสวนผสมค่ะ
ปลูกข้าวปลูกผักเลี้ยงเป็ดแล้วก็ไก่ด้วยนะคะ
แต่ว่าปีนี้สถานการณ์ภัยแล้งนั้นมาเร็วทำนาไม่ค่อยได้ผลนะคะ
จึงปลูกขออภัยนะคะจึงซื้อลูกปลาหมอไทย
จากภาคกลางกว่า ห้าหมื่น ตัวไปทดลองเลี้ยงในบ่อดิน
ความกว้างของบ่อก็ สามสิบ เมตร ยาว ห้าสิบ เมตร
น้ำลึกหนึ่งเมตรสามสิบเซนติเมตร
ขุดไว้เพื่อกักเก็บน้ำในพื้นที่ในตอนแรกนั่นแหละนะคะ
ปรากฏว่าปลาหมออายุ สี่ถึงหก เดือน น้ำหนักเฉลี่ยตัวละ หนึ่งถึงสอง ขีดค่ะ
สามารถขายในราคาส่งกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
และที่ผ่านมาจับปลาหมอขายไปแล้วหนึ่งตัน

ใช่ค่ะแล้วก็กำลังจะจับขายอีกกว่าสามตัน
ทำให้มีรายได้หลังจากหักต้นทุนแล้วกว่าย้ำว่ากำไรนะคะ
หักต้นทุนแล้วสามแสนบาท

ถ้าเลี้ยงเป็นเลี้ยงอย่างฉลาดนะ

คุณสมประสงค์บอกว่าสำหรับเพื่อนชาวนาที่ไม่สามารถเพาะปลูกในช่วงหน้าแรงแบบนี้ได้
แต่ว่ามีบ่อเดิมที่ใช้กักเก็บน้ำไว้อยู่แล้ว
ทำเป็นประโยชน์ได้สามารถทดเลี้ยงทดลองเลี้ยงปลาหมอไทย
ต้นทุนค่าลูกปลาตัวละหนึ่งบาท
ค่าอาหารหัวละอาหารนั้นเพียงสี่ให้อาหาร สี่ถึงห้า เดือน
ก็สามารถสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้แล้ว